คุณผู้ชมคะทุกเรื่องร้องเรียนที่ส่งเข้ามาผ่านทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์
ทีมข่าวของเราก็พยายามที่จะประสานส่งต่อความช่วยเหลือไปให้นะคะ
มาดูกรณีนี้ค่ะมีครอบครัวหนึ่งส่งเรื่องมาทางเพจไทยรัฐนิวโชว์ของเราบอกว่า
คนในครอบครัวเนี่ยติดโควิดสิบเก้ากันหมดเลยยกเว้นเธอนะ
แล้วก็รอคอยความช่วยเหลือรอเตียงกันเก้าวันได้แล้วนะคะ
คนในครอบครัวเนี่ยค่ะเขาอยู่กันทั้งหมดสิบเอ็ดคน
ติดแน่เนี่ยนะแปดคนแล้วก็คือแม่สามีลูกหลาน
คนที่อาการน่าเป็นห่วงแม่ค่ะคุณแม่อายุเจ็ดสิบ
ลูกสาวค่ะอายุยี่สิบห้ามีโรคประจำตัวตอนนี้แม่กับลูกสาวต้องใช้เครื่องออกซิเจนนะคะ ครับ
วันแล้วคุณผู้ชมที่นอนรอความช่วยเหลืออยู่ที่บ้านนะคะ
ทีมข่าวของเราก็คุยกับนางสาวพิรยาอายุสี่สิบเก้าปีคนที่ส่งเรื่องเข้ามา
เธอบอกว่าก็เนี่ยอยู่ในชุมชนซอยพระรามสอง
ทุกคนในบ้านเนี่ยพยายามอย่างเต็มที่ในการระวังตัวในการป้องกันตัวเองแบบดีมากนะ
ชนิดที่ว่าจะหยิบจะจับอะไรฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ทุกครั้ง
แต่ด้วยความที่เป็นชุมชนแออัดนะคะคนอยู่เยอะแถวนั้นนะคะ
แล้วคนติดโควิดสิบเก้าเนี่ยคือล้อมบ้านไปหมดเลย
เริ่มจากน้องเขยน้องเขยมีไข้มาห้าวันยังไม่ทันไปโรงพยาบาล
หลานสาวมีไข้ขึ้นสูงอีก ไปโรงพยาบาลไม่ตรวจโควิด สิบเก้า ให้นะคะ
ก็เลยต้องซื้อที่ตรวจมาตรวจกันเองปรากฏว่าติดโควิดสิบเก้า
ก็เริ่มแล้วที่จะต้องแยกสัดส่วนกันอยู่ภายในบ้าน
คาดว่าติดจากคนที่ติด เชื้อ บ้าน อื่น นะคะส่วนอัน นี้ สามีพี่ นะคะ
อาจจะไออาจจะจามแล้วบ้านของเธออยู่ใต้ลม
อองฝอยน้ำลายหรืออะไรอาจจะพัดมาอันนี้เธอคาดว่าเป็นแบบนั้นนะ
เพราะรอบบ้านเนี่ยติดกันหมดเลยนะคะก็เลยทำให้คนในบ้านเริ่มรับเชื้อ
แล้วก็แพร่กันเองภายในบ้าน อย่างที่บอกว่าหนักสุดก็คือคุณแม่กับลูกสาว
ทั้งคู่มีโรคประจำตัวต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
เช้านี้วัดค่าออกซิเจนในเลือดต่ำทั้งคู่เลยนะคะ
ส่วนอีกหกคนคือสามีน้องชายน้องสาวลูกเขย
แล้วก็หลานชายอายุสิบขวบกับหลานสาวอายุเจ็ดขวบ
แต่ละคนอาการเหมือนกันคือทั้งไอทั้งจามมีไข้แน่นหน้าอก
หายใจเหนื่อยจมูกไม่ได้กลิ่น ก็พยายามติดต่อขอความช่วยเหลือทุกช่องทางจริง
อยากให้มีแพทย์หรือหน่วยงานด้านสาธารณสุขมารับคนในบ้านไปรักษานะคะ
คือเธอบอกว่าเข้าใจว่าถ้าไม่มีเตียงเนี่ยก็อยากจะได้รับคำแนะนำ
รักษาตัวเองได้ก็ต้องบอกว่าเขาต้องใช้ชีวิตยังไงต้องทำยังไงต้องกินยาอะไร
เพราะตอนนี้พอติดโควิดสิบเก้ากันหมดเนี่ยค่ะไม่มีใครออกจากบ้านได้ไงฮะ
จะไปซื้อยาไปซื้อข้าวจะไปทำอะไรเนี่ยไม่ได้เลย
แล้วคนที่อยู่รอบในสังคมที่อยู่แถวนั้นน่ะ

ไม่อยากขายของให้ด้วยซ้ำบางทีอะค่ะ

เพราะว่าเนื่องจากแม่พี่หอบ

แกเป็นแล้วก็พี่กลัวกลัวแกมาก
เพราะว่าแก่อายุเยอะคือเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะตอนนี้ลูกสาวพี่
ซึ่งถ่ายเลือดตั้งแต่เล็กอาการไม่ค่อยจะดี
ค่าในในออกซิเจนในเลือดนะคะแปดสิบกว่าเองอะค่ะ ค่ะ อันนี้คือลูกสาว

ตอนนั้นพี่อยากได้แค่แม่กับลูกสาวพี่ที่ได้เตียงจริง

ส่วนคนอื่นก็ถ้าได้ยาหรือว่ามีหน่วยงานมาประเมิน

ตอนแรกที่พี่ลงเพจนะลงเพจจริงพี่ไม่ได้ห่วงใคร
ห่วงหลานไอ้ตัวเล็กพี่๖ขวบกับสิบขวบ
มีอาการหนาวสั่นแล้วก็ไอแล้วก็เป็นไข้ตลอดเวลา
ตอนนี้คนที่หนักกลับกันมาเป็น ลูกสาวกับแม่พี่แทน

แล้วก็ ออกซิค่าในเลือดตอนนี้ประมาณเก้าสิบสามค่ะ

ก็เพิ่งตะล่อมตะล่อมบอกแกเมื่อวาน
ว่าแกเป็นแกรู้แล้ว

เพราะว่าถ้าตามขั้นตอนของบ้านเราเนี่ย
การจะกักตัวที่บ้านต้องได้รับการประเมินจากเจ้าหน้าที่ก่อน
ใช่ค่ะแล้วคุณหมอต้องแจ้งว่าถ้ากักตัว ที่บ้านเนี่ยอัน นี้นะคะ

ก็จะมีทางคุณหมอคอยติดต่อคอยประสาน
แล้วก็แจ้งว่าต้องทำยังไงกินยาอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วจะมีชุดอุปกรณ์ต่างมาให้ใช่ไหม
ตรวจวัดอุณหภูมิยาเบื้องต้นอะไรต่างนานา
แต่ครอบครัวนี้ผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายครอบครัว

แต่ยังไม่สามารถจะไปโรงพยาบาลสนาม
ไปโรงพยาบาลเพื่อให้เจ้าหน้าที่เขาประเมินให้ได้ว่า

แล้วกลายเป็นว่าถ้าผู้ป่วยโควิดสิบเก้าอยู่รวมกันทั้งหมด
แล้วก็ยังไม่มีใครได้รับการรักษาค่ะ
จากอาการสีเขียวเนี่ยมันอาจจะหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น
คนที่ไม่ติดอาจจะติดไปด้วยอีกใช่ไหมฮะ

ไม่ได้พร้อมสำหรับการที่จะรักษาหรือว่ากักตัว
ได้รับแจ้งมาเนี่ยเราประสานให้เต็มที่

เพราะว่าต้องยอมรับเลยว่าแต่ละวันเนี่ย

ค่ะแต่คุณผู้ชมยังส่งเรื่องเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ครับ
ทีมข่าวของเราก็พยายามที่จะประสานส่งต่อความช่วยเหลือไปให้จริงจากใจเราอยากจะช่วย
เราประสานไปไปยังสปสชยังกทมยังโรงพยาบาลหน่วยงานต่างๆทุกที่เนี่ยค่ะ
ก็ทำให้เราได้ทราบว่าเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานก็ทำกันเต็มที่จริง
แต่ในช่วงนี้เตียงก็หายากจริง
เจ้าหน้าที่บอกว่าเจ้าหน้าที่ก็หนักอะค่ะแต่เราก็ไม่ทอดทิ้งนะคะ
อะไรที่เราพอจะช่วยได้เราก็จะส่งต่อความช่วยเหลือไปให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ครับ